วันนี้เรามีผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์มาด้วย

ฝากคุณชนะลงไปคุยกับผู้โชคดีหน่อยนะคะ

อยากจะทราบจังเลยผู้โชคดีบางส่วนที่มาในวันนี้เนี่ย

สามสิบฝา เห็นพี่เมื่อกี้ไหมฝาเดียวเองนะ ครับผม

อย่าส่งอยู่ครับ ส่งอีกส่งอีก

กรุงเทพเนาะเอาล่ะแล้วด้านหลังนะครับ
ข้าวพรครับสี่สิบปาค่ะ สี่สิบ

ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาคนนี้แหละครับ

เป็นผู้โชคดีด้วยแล้วด้านหลังล่ะครับ

นนทบุรีเอางี้ไปคุยกับนนทบุรีหน่อย

งั้นอยากรู้จังเลยวินาทีที่เรา

สึกตอนนั้นเป็นไงผมเข้าใจเราดีใจแต่มันตื่นเต้นแบบไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ นั่งไม่ติดห้องเลยครับ

ตอนที่รู้ตัวว่าเป็นผู้โชคดีทีมงานเขาโทรมาเนี่ยตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
ก็ตอนนั้นก็นั่งทำงานอยู่ครับ

เดินออกมาข้างนอกเดินเข้าเดินออกเลย

อะได้มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเราไปต่อยอดสร้างอาชีพยังไงครับ
ก็จะได้เอาไปทำงานครับผม

ท่านนี้คุณสมนึกบ้างนะ

ความรู้สึกของเราที่แบบได้เป็นผู้โชคดี

ก็ดีใจครับเพราะว่าปกติเป็นอาชีพเกษตรกรอยู่แล้วครับ
ตรกรอยู่แล้วมีสวนมีนามีไร่ประมาณนี้
แล้วเราจะใช้รถมอเตอร์ไซคันนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพยังไงบ้างเอ่ย

ฟนเหรอมีอะไรก็ให้หมดเลยเนาะ ยิ้ม ครับ ครับ

เล่าให้ฟังหน่อยวินาทีที่เรารู้ว่าเป็นผู้โชคดีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นในใจเรา

ก็ตกใจอยู่นะคะว่าเอ๊ะส่งไปสามฝาได้ด้วย
ส่งไปแค่สามฝา ได้ด้วยเหรอ? ค่ะ

ค่ะเมื่อก่อนคือเป็นพนักงานบริษัทนี่แหละค่ะ
แต่ว่าช่วงยุคโควิดตกงาน
เดี๋ยวว่าจะไปใช้ในการต่อยอดอาชีพด้วย
ใช่ค่ะเอามอไซค์ไปต่อพ่วงค่ะ

คุณชนะกลับมานี่กลับมา ไป

แต่ก็ล้วนแล้วเป็นผู้โชคดีจริงนะคะ

ใครเนี่ยยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากด้วยนะคะ

และสำหรับมอเตอร์ไซค์ Honda New Click
คันที่สามสิบสำหรับวันนี้

ไปลุ้นพร้อมๆกันเลย

ยินดีกับผู้โชคดีที่ได้เป็นเศรษฐีด้วยนะครับ

โชคจากแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

คันที่สามสิบต่อกันเลย
และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณเจนวิทย์แก้วคง
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับ
งวัลครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียน

ยินดีกับคุณเจนวิทย์เป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไทยคันที่๓๐ไปเลย
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันใน
รายการตลอดข่าว เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที ว้าว ยินดีกับคุณเจนวิทย์เป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์คันที่สามสิบไปเลย บอกเลยวันนี้จุใจมากได้ทั้งเศรษฐีใหม่ได้ทั้งเจ้าของมอเตอร์ไซค์คันใหม่นะคะ
สุดท้ายให้คุณกลมฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้หน่อยค่ะ
เราเห็นความจริงแล้วนะครับค่ะ
หนึ่งฝาก็เป็นเศรษฐีเงินล้านได้
เพราะฉะนั้นดื่มคาราบาลแดงทุกวันส่งฝาทุกวัน
ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ

มอไซค์ก็ได้แหมเพิ่งแจกไปสามสิบยังเหลือตั้งเจ็ดสิบคัน
ผมจะมาจับแจกทุกวันอย่างนี้เลย นะครับผม นะ
ส่งมาได้เรื่อยจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
มอเตอร์ไซค์ทุกวันแล้วก็ลุ้นล้านอีกสองครั้งด้วยกัน

ร้านแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวร้านที่สองจะมาลุ้นกันต่อนะครับ
ในช่วงต้นเดือนหน้านะครับกับร้านที่สอง
วันเสาร์ที่ หนึ่งกรกฎาคม

ใช่ทำให้ถูกต้องตามกติกาเพียงแค่เขียนบีบส่งค่ะ
และมอเตอร์ไซคันต่อไปล้านที่สองล้านที่สามจะเป็นของใคร
รอผู้โชคดีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นส่งกันเข้ามาเรื่อยส่งกันเข้ามาเยอะ
ตามกล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าทั่วประเทศ
หรือส่งมาได้ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ